คุณผู้ชมคะยังมีเรื่องราวให้ต้องตามกันต่อนะคะ
สำหรับคดีลูกฆ่าแม่หั่นศพยัดตู้เย็นแล้วก็ยิงตัวตายเนี่ยค่ะ
ลักษณะการก่อเหตุตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นแบบนี้แหละ
แต่ยังไม่ฟันทงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะในส่วนของลูกชายก็ได้มีการชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่วัดหลักสี่กรุงเทพมีการชาปนกิจนายศิระสมเดชหรือกาย
ก็มีญาติมีคนใกล้ชิดไปร่วมไว้อาลัย
ส่วนศพของแม่ค่ะนางสาวยุรีเถาวัน
ที่วัดบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
วันนี้มีพิธีสวดบำเพ็ญกุศลเป็นคืนสุดท้ายนะคะ
ก็คนใกล้ชิดก็ไปร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมาก
ญาติของนางสาวยุรีเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
ได้ไปเชิญดวงวิญญาณของนางสาวยุรีตั้งแต่วันที่นำศพกลับมาบ้านแล้วนะคะ
พอนำศพมาถึงวัดช่วงสามทุ่มของยี่สิบหกพฤศจิกายน
อยู่ดีก็หมาหอน หมาหอนอยู่พักใหญ่เลย
แล้วก็ได้ยินเสียงของล้ม แต่พอเดินไปดูมันไม่มีอะไร
ก็เลยเชื่อว่าดวงวิญญาณของนางสาวยุรีกลับมาแล้ว
ไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุแล้วนะคะ
ส่วนจดหมายปริศนาค่ะที่จ่าหน้าว่าขอให้โชคดีจดหมายเนี้ย
แล้วก็เขียนเลขสามเจ็ดเก้าเจ็ดมีชื่อพลตรีนายหนึ่งเนี่ยค่ะ
ตอนแรกเราก็สงสัยว่าเอ๊ะมาจากไหน
เป็นการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ทางคนในครอบครัวบอกว่าไม่รู้ว่ามาได้ยังไงนะคะจดหมายนี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะทางญาติของนางสาวยุรีก็พูดถึงน้องกายลูกชายด้วยที่บอกว่ามีคลิป
ถนัดขวาเขียนด้วยมือขวาเนี่ยค่ะ
ทางญาติบอกว่ามันเหมือนกับเป็นการเขียนโชว์เขาอาจจะไม่ได้ถนัดขวาจริงก็ได้
ครับ หรืออาจจะอะไรล้มอะไรก็ไม่รู้แต่เดินไปดูก็ไม่มีอะไรล้มอะ ได้ยินแค่เสียง ได้ยินเสียงเสียงดังแบบไหน ก็ดังเหมือนของล้มอะ ตรงนั้นมันก็จะมีกระสอบมีอะไรอยู่มันก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่ามัน เอาไฟฉายไปส่องดูมันก็ไม่
คือทางญาติญาติก็บอกว่าก็เรื่องของคดีให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็เป็นหน้าที่ของตำรวจก็แล้วกัน
ตอนนี้สิ่งที่รออยู่ก็คือรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดนะคะ
ส่วนคำถามที่ว่าแล้วทรัพย์สินต่างของผู้ตายจะเอายังไง ครับ
บ้านหลังนี้ อืมรถของผู้ตายที่จอดอยู่ในบ้าน อืมอ่า
ตู้เย็นที่ยัดศพเข้าไป จะยังไงดีจะยังไงดี อันนี้อันนี้สำคัญเลย
ทางญาติบอกว่าเบื้องต้นนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะที่เป็นบ้านเกิดเหตุนี่นะคะ
จะประกาศขายค่ะเพราะว่าไม่มีญาติคนไหนจะไปอยู่แล้วอะ
ไม่มีใครกล้าอยู่ก็ประกาศขายก็แล้วกันส่วนรถของผู้ตายคันนี้อะค่ะ
ก็จะประกาศขายเหมือนกันนะคะ ตู้เย็นที่พบศพอยู่ในตู้เย็น
เป็นชิ้นส่วนศพอยู่ในตู้เย็นเนี่ยค่ะทางญาติบอกว่าถ้าเสร็จงานศพ
จะบริจาคให้วัดไปค่ะ วันนี้ที่วัดก็มีตลาดนัดพอดีค่ะ ครับ
ก็มีพ่อค้าแม่ค้าไปขายลอตเตอรี่กันเยอะเลยอะค่ะพ่อค้าแม่ค้าบอกแบบนี้เลยนะว่า
เลขที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ขายดีจริงเช่น
อายุของผู้ตายนางสาวยุรี อายุสี่สิบสอง อืม ครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกทะเบียนรถของผู้ตาย สองศูนย์
อายุของกายลูกชายที่เป็นคนก่อเหตุและยิงตัวตาย
บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ด แล้วคุณผู้ชมค่ะ
บ้านเลขที่ตรงกับเลขฝาโลงพอดีเลยนะ
หนึ่งเจ็ดเลขเดียวกันขายเกลี้ยงเลย
จดหมายเนี่ยครับเนี่ยนี่ก็สามเจ็ดเก้าเจ็ดอืม
ส่วนศพของนางสาวยุรีทางครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวจะมีพิธีชาปนกิจช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ค่ะ